มีอีกบ้านหนึ่งค่ะอยู่กันสองแม่ลูกนะคะแม่เนี่ยอายุเยอะแล้วนะคะ
ส่วนลูกสาวอายุสี่สิบเอ็ดปีป่วยเป็นผู้พิการตาบอดหูหนวก
และพิการทางสมองด้วยเมื่อวานค่ะเพื่อนบ้านบอกว่าคนแม่อะ
ออกมาจากบ้านจะไปหาข้าวให้ลูกกินไงครับแล้วได้ยินคนแม่บ่นว่า
เหนื่อยจนหายใจไม่ออกอืมก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ปรากฏติดโควิดสิบเก้า
รับตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้านะคะอ่า
นี่ยังไม่ทันข้ามคืนเลยนะคะครับเสียชีวิตในวันนั้นเลย
ก็คือเมื่อวานนี้แล้วคือเพื่อนบ้านบอกไม่รู้จะช่วยเหลือลูกสาวคนนี้ยังไงดี
เพราะยังไม่ได้กินข้าวเลยตั้งแต่แม่แบบออกมาถูกรับตัวไปโรงพยาบาล
แล้วตอนนี้อยู่บ้านคนเดียวเพื่อนบ้านจะเข้าไปช่วยจะไปป้อนข้าวอะไรก็ไม่ได้

อย่างที่บอกคือเขาตาบอดหูหนวกและพิการทางสมองด้วยนะคะ
เราได้คุยกับเพื่อนบ้านค่ะเพื่อนบ้านบอกโอ้โหไม่รู้จะทำยังไงดีเลยอะ
สงสารมากทำได้แค่เอาน้ำไปวางให้หน้าบ้านนะคะ
อยากให้เขามาดูให้ไวที่สุดนะคะ
เพราะว่าเขายังเขายังไม่ได้กินข้าวกินน้ำเลยค่ะ แต่เมื่อคืนอะ

ใช่ใช่ถ้าแม่เขาไม่อยู่หนูตอน
แต่วันนี้ที่เราเข้าไม่ได้เพราะหมอห้ามไว้
หมอห้ามเขาพี่สาวก็โทรมาว่าห้ามเข้า
เพราะว่าเชื้อเขากำลังกระจายตอนนี้

อยู่ใช่ไหมฮะไอไอไอต่อเนื่องไหมหรือว่า

ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วหมอก็ห้าม เนี่ยค่ะ

ก็จะมีแม่นี่แหละที่ดูแลลูกสาวคนนี้อย่างใกล้ชิด
ทีนี้แม่ไม่อยู่แล้วแม่เสียชีวิตจากโควิดไปแล้วเนี่ย
ไม่รู้ว่าจะช่วยเหลือยังไงก็ติดต่อทั้งทีมข่าว

พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนนทบุรี

เพื่อมารับตัวลูกสาวคนนี้ไปรักษาค่ะ
แต่อย่างที่บอกว่าเคสนี้ค่อนข้างซับซ้อน
เพราะว่าเป็นทั้งผู้พิการสายตาสมองด้วยหูหนวกด้วยนะคะ
ก็เลยต้องดูว่าที่ไหนจะสามารถรับดูแลได้
เพราะว่าโรงพยาบาลสนามน่าจะไม่สามารถดูแลได้ค่ะ